คุณผู้ชมค่ะข่าวนี้ต้องบอกว่าไม่ต้องรอให้เพจไหนออกมาแฉนะคะ
แต่ว่ามีแหล่งข่าววงในเอ็กคูซีฟสุดเลย
ที่ละครเตรียมลงจอเครียดหนักมาก
เพราะว่าดาราฝรั่งลุคนางงามชอบเบี้ยวคิว
เหตุเพราะว่าแอบไปสืบรู้มาว่าดาราคนนี้เนี่ยชอบทะเลาะกับแฟนนุ่ม

ทีมงานก็เลยปั่นปวนกันสุดขีดต้องยกกองกันจ้าละวัน
ทั้งที่ละครก็เตรียมจะออนแอร์แล้ว
จริงไม่จริงไม่รู้นะคะแต่ว่าบันเทิงไทยรัฐรีบตามไปสืบต่อ
เท่าที่เช็คดูผู้จัดละครหน้าฝรั่งวิกมากศรีก็มีอยู่เจ้าเดียว

ซึ่งก็เป็นเจ้าพ่อละครบูที่ปั้นละครเรื่องไหนก็ปังเรื่องนั้นนะคะ
ส่วนดาราสาวที่มาจากเวทีนางงาม
ไม่รู้ว่าจะใช่ดาราสาวอักษรย่อจอจานหรือเปล่า

เอาเป็นว่าหากติดต่อได้จะรีบเคลียร์ให้แฟนได้หายคล่องใจกันสักทีหนึ่งนะ
แต่เอาจริงนะคะอยากจะอยู่ในวงการบันเทิงให้นานเนี่ย
เรื่องระเบียบวินัยเรื่องการวางตัวถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก
ถ้าสังเกตดาราที่อยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้
ส่วนใหญ่จะมีวินัยในเรื่องของการทำงาน
ตอนนี้ดิฉันยังคิดไม่ออกเลยดาราจอจานนี่ใครนะ
เป็นนางงามอะไรอย่างนี้ เป็นนางงามเป็นลูกฝรั่งด้วย